หลวงพ่อพระสัยหลวง พ่อพระสัยนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ นะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะเดินไปรอบๆโบสถ์หลังจากที่ไหว้ขอพรไป อืมโด่ง ดัง
เรียบร้อยแล้วไปเจอต้นผ้าป่าต้นนี้ โอ้โห มัน มีเงิน มันมี เงินอยู่ เยอะไง
เอามือจับจับดูเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกเอามือจับจับดู
มันหลุดติดมือเข้ามาอ๋อเหรอใช่ทำไมจับแรงล่ะเขาบอกว่า
แบงค์มันหลุดติดมือเข้ามาอะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
นี่อ๋อนี่มันติดเป็นพวงอย่างนี้เลยเหรอ ติดเป็นพวงแบบ อ่าเขาบอกจะ พวงเลยนะ
จะเอาคืนอาจจะปักคืนไม่ได้ไม่ได้แล้วจังหวะนั้นเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
ง่ายกว่าอ่าแต่ว่าสรุปสุดท้ายมีกล้องนะคะติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้นะคะนี่เป็นภาพเลยที่เป็นหลักฐานสำคัญภาพจากกล้องวงจรปิด
ในโบสถ์ของวัดโพชัยซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระสัย
ติกรรมผู้ชายคนนี้ไว้ได้ทั้งหมดเลยยืนแล้วก็เดินวนเวียนอยู่รอบต้นผ้าป่า
ซึ่งทำเป็นต้นโพจำลอง พุทธศาสนิกชนเขาก็เอาแบงค์มาติดติดกัน
ครับ ติดสอยห้อยไว้กะจะทำบุญปรากฏผู้ชายคนนี้ดึง
เอาแบงค์จากต้นผ้าป่าแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าไปหลายใบเลย
ภาพมันฟ้องนะคะทางวัดเอาภาพนี้แหละ
เอาคลิปนี้แหละไปเป็นหลักฐานให้กับตำรวจโรงพักเมืองหนองคาย
ตำรวจติดตามไปจนพบเจอผู้ชายคนนี้ ชื่อว่านายสุทธิวรคันอายุ หกสิบสาม ปีนะคะ
บ้านอยู่ไม่ห่างจากวัดเลยนะคะตำรวจไปจับกุมได้ที่บ้านพัก
เขารับสารภาพว่าวันนั้นขึ้นไปบนโบสถ์ไปไหว้หลวงพ่อพระสัย
เพราะว่ามีคนทักว่าช่วงนี้มีเคราะห์และกำลังจะดวงตก
พอไหว้เสร็จเรียบร้อยเดินดูความสวยงามของโบสถ์อย่างสบายใจ
เห็นต้นโพจำลองซึ่งติดเงินผ้าป่าอยู่อยู่ในโบสถ์เลยนะต้นโพต้นนี้นะคะ
แล้วก็เห็นว่ามีสายร้อยแบงค์หลายสายไม่แน่นเหมือนจะหลุด
ก็เลยเอื้อมมือไปจับดูปรากฏว่าแบงค์เกิดหลุดติดมือมาจริงๆ
แต่เหมือนมีอะไรดนใจก็ไม่ทราบกลับนำเงินที่หลุดยัดใส่กระเป๋าของตัวเอง
นับแล้วรวมห้าร้อยสี่สิบบาทและแถมนึกขึ้นได้ขากลับไม่มีเงินเติมน้ำมัน
ก็เลยเอาห้าร้อยสี่สิบบาทจากต้นผ้าป่าเนี่ย ไปเติมน้ำมันสักนิดนึง
แวะซื้อของกินสักเล็กน้อย ใช้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เหลือเงินสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทในเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ
เป็นของกลางเอาคืนให้กับตำรวจไปนะคะ
ทางตำรวจอนุโมทนาที่นายสุทธิสำนึกผิด
คืนเงินของกลางที่เหลือสี่ร้อยบาทให้กับตำรวจ
ตำรวจก็จะเอาไปคืนวัดให้เนี่ยนะคะแต่คดีลักทรัพย์ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วต้องนำตัวเข้าห้องขังเพื่อส่งฟ้องศาลต่อไป
ดวงตกจริงค่ะจากที่เขาทักจริง

เงินทำบุญของคนอื่นเขาอะนะ

ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในซอยสิบสองสันโค้งหลวง
ในอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยนะคะมาจอด

หอพักที่ชื่อว่าบ้านสบายอพาร์ตเมนต์

เดินไปหยิบเสื้อผ้าที่ซักเสร็จแล้ว
อยู่ในเครื่องซักผ้าเครื่องแรก
และผู้หญิงอีกคนเดินไปเปิดดู
ตามเครื่องซักผ้าตัวอื่น
ตรวจดูไล่ไปทีละเครื่องเลย

หยิบเอากางเกงที่ซักแล้วออกมาสองตัว
แล้วก็เดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
เลือกดูอันไหนชอบหยิบไป อย่างนี้ก็ได้

ใครรู้จักป้าทั้งสองคนรบกวนแจ้งให้เอามาคืนด้วยโดยด่วน
ไม่เช่นนั้นจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าผู้หญิงสองคนในคลิป
เคยก่อเหตุขโมยเสื้อผ้าที่ซักไว้แล้วนะ
ซักไว้แล้วตามเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาแล้วหลายครั้งส่วนใหญ่
เจ้าของเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็เลยไม่ได้ไปดำเนินคดีอะไรใดๆนะคะ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะดำเนินคดีไหม
แต่เขาบอกว่าเอามาคืนด้วย
กางเกงบางทีมันแบบก็ซื้อมาแพงอะนะ

ใช่ แบรนด์เนมเอาไปขายนี่ก็ได้ราคาเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าป้าไม่รู้นะคะว่ากล้องวงจรปิดเขาจับภาพป้าได้ชัดเจนมากนะ